ก็โด่งดังมาจากการประกวดนะคะ

ยอมรับผ่านสื่อว่ามีคนรู้ใจนะคะ
ซึ่งเราก็ตามหากันเลยนะว่าเป็นใคร
ขึ้นภาพมาสักขนาดนั้นแล้วก็รู้แล้วล่ะ
นั่นแหละค่ะเขาบอกว่า
หวยมาออกที่หนูนาหนึ่งธิดานะคะ
ล่าสุดเวอร์หนูนาค่ะก็เจอเจ้าตัว

เพราะอยากจะให้คนโฟกัสเรื่องงานมากกว่า

ยังไม่ผ่านด่านค่ะคงต้องรอให้ฝ่ายชายนั้นพิสูจน์ตัวเองก่อนนะคะ

เวลาเราไปไหนเราก็อยู่ด้วยกันตลอด

ทำอะไรก็ไปด้วยกันมันเหมือนเป็นกึ่งเพื่อนกันไปด้วย

จะให้เราแบบหวือหวาอะไรไป
มันก็ไม่ดีหรอกค่ะเราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละ

น่ารักตอบตอบเหมือนดารา

มันอยู่ที่ภาพภาพมันฟ้องอยู่แล้ว
คุณแม่ห่วงมากต้องพิสูจน์ตัวเอง
ด้วยค่ะ ได้เจอบ้างไหม

คุณแม่จะดุดุมาก

ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปแหละถึงว่าเพิ่งจะมีภาพแต่ว่าความรู้สึกลึกของเขาเนี่ยสองปีจะสาม